ท่านผู้ชมครับตำรวจสอนอประเวทนะครับได้รับแจ้งว่า
มีทารกนะฮะที่กลายเป็นศพแล้วอยู่ในกล่องถูกทิ้งไว้ตรงข้ามโรงเรียนแห่งหนึ่ง
บนถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์เขตประเวทกรุงเทพ
ก็เลยไปตรวจสอบค่ะก็มีศพของทารกน้อย
อยู่ในกล่องนี้จริงจริงนะครับที่เกิดเหตุบนโต๊ะไม้มานั่งนะฮะ
ที่เขาแจ้งมาเนี่ยมีกล่องโฟมสี่เหลี่ยมสีขาวไม่มีฝาปิดนะครับ
ในกล่องมีทารกเพศชายนะฮะลักษณะก็คือเพิ่งคลอดแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ยังมีสายสดือติดอยู่เลยนะฮะ ที่อยู่ในกล่องเนี่ยนะครับ
ห่อด้วยผ้าไว้แล้วก็มีกระดาษเขียนอยู่แผ่นหนึ่งนี่ครับ
กระดาษเขียนว่าช่วยทำพิธีฝังศพศาสนาอิสลาม นี่ฮะ
จากการตรวจสอบสภาพศพของเด็กทารกคนนี้คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณสองถึงสามชั่วโมง ก่อนจะมีคนนำกล่องมาวางทิ้งไว้แล้วมีผู้มาพบ
ที่เกิดเหตุจุดที่มีคนนำทารกมาทิ้งเอาไว้เป็นโต๊ะไม้อยู่ที่เพิงแผงค้าริมถนนนะฮะ
สอบถามจากรอปภของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุโรงเรียนแห่งนี้
อยู่บนถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์เขตประเวทกรุงเทพตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
รอปภบอกว่าเมื่อวานช่วงสามสี่โมงเย็นเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับเข้ามาในซอยหน้าโรงเรียน
แต่ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าปกติแถวนี้จะมีรถเข้าออกเป็นประจำอยู่แล้ว
พอตอนเย็นสังเกตเห็นกล่องโฟมวางอยู่ตรงโต๊ะไม้ ตอนนั้นไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในกล่องหรือเปล่า
นะแต่เห็นว่าวางอยู่จนออกเวรไปแล้วนั่นแหละ
มารู้ข่าวจากเพื่อนรอปภด้วยกันที่ทำงานกะกลางคืน ว่าเอาในกล่องนั้นเนี่ย มีทารก
ที่เป็นศพถูกทิ้งอยู่ในกล่อง รู้จากเพื่อนรอปภว่าช่วงสองทุ่ม
มีรถกระบะมาจอดอยู่ตรงนี้นานร่วมครึ่งชั่วโมง
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นรถคันเดียวกับคันที่เอากล่องโฟมมาทิ้งหรือเปล่า
จะมีรถอยู่คันหนึ่งที่เข้ามาแล้วเขาก็เลี้ยวไปกลับตรงนู้น
แต่แม่เขากลับผมไม่รู้ว่าเขาเอากล่องมาตั้งหรือเปล่า
รถกระบะนั่นแหละ สีอะไร
ประมาณสีขาวหรือสีบอลนั่นแหละ

ไปซื้อของแล้วมันเดินกลับมาเอากล่องใครมาตั้งวะ
ว่าเป็นขยะไหมหรือว่ายังไง ไม่รู้มันมีกล่องสี่เหลี่ยมฝาไม่
มีปิดแต่มันมีผ้าปูอยู่ข้างในอะ งี้ว่าไอ้ไอ้
ที่เขาเห็นศพเนี่ยมีห่อห่อมาหรืออะไร
ผมไม่ได้ไปเคลียร์คุยดูนะ
ไม่มีไม่ได้มีเสียงร้องไม่ได้ว่าอะไร
ถ้าเป็นเด็กเสียงร้องผมก็ต้องแจ้งคนอื่นแล้ว
กล้องตัวนี้มันมาตั้งแต่เย็นแล้วก่อนสองทุ่มแล้ว
ชาวบ้านที่โทรแจ้งรอปภแล้วก็ตำรวจนะครับ
บอกว่ามีเพื่อนมาบอกว่าเจอทารกอยู่ในกล่องโฟม
แล้วก็วิ่งไปดูก็พบว่าทารกลักษณะคล้ายเพิ่งคลอดได้ไม่นานนะฮะ

ร่างกายก็ดูสมบูรณ์แข็งแรงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูนะฮะ
คิ้วดกจมูกโด่งนะแต่ว่าก็เสียชีวิตแล้ว
แต่ในชุมชนเนี่ยไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ตั้งท้องอยู่นะครับ
แล้วก็ไม่มีใครที่ถ้าตั้งท้องแล้วจะกำหนดคลอดช่วงนี้ด้วยก็ไม่มี

น่าจะไม่มีค่ะเพราะมีคนท้องอยู่คนนึงก็ยังท้องอยู่ตอนนี้
น่าจะไม่ใช่แถวนี้ค่ะ น่าจะเป็นคนนอก
เห็นก็ค้ำแล้วนะคะพี่ค้ำแล้วก็มีผ้าทับศพน้องไว้อีกที
แล้วก็มีลกทับน้องไว้อีกทีนึงอะค่ะสงสารนะคะเห็นก็สงสารเวทนา
ไม่รู้ทำจิตใจทำด้วยอะไรอะค่ะทำไมถึงได้กล้าทิ้งเด็กอย่างนี้
ก็มีลักษณะการเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้นะฮะให้นำศพเด็กไปฝังทางศาสนาอิสลามนะครับ
ส่วนประธานชุมชนบอกว่าไม่มีลูกบ้านในชุมชนที่ตั้งคันอยู่นะครับ
ส่วนตัวมองว่าหลักฐานที่ระบุเรื่องของการให้ไปทำพิธีฝังศพ ทางศาสนาอิสลามนั้น
ก็ยังระบุไม่ได้ว่าเด็กแล้วก็พ่อแม่จะมีเชื้อสายทางอิสลามหรือเปล่า
มีการตรวจสอบกันบ้างแล้วเบื้องต้นว่าไม่มีคนในชุมชนนะฮะ
ในเรื่องของทั่งท้องในระหว่างนี้ที่คลอดก่อนกำหนดหรืออะไรนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพื่อที่จะต้อง นำพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าเป็น ทารกแรกเกิดตรงนี้
เป็นผู้ปกครองผู้ปกครองคนไหนที่เป็นอิสลามหรือไม่
ถ้าเป็นอิสลามเนี่ยในกระบวนการต่างที่จะฝากให้การทำศพเนี่ย
ก็จะต้องของทายาทของของของของเด็กคนนี้ก็ต้องดำเนินการนะจะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ คดีนี้อยู่ในท้องที่สนประเวศนะครับเดี๋ยวทางสนจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่ระแวกแถวนี้ต่อไปนะฮะว่าจะมีอะไรยังไง
รถคันไหนเข้ามาแบบไหนยังไงบ้าง
แล้วก็หลักฐานที่ศพเด็กหรือว่ากล่องโฟมต่าง
ก็จะไปตรวจสอบเรื่องของลายนิ้วมือ
ลายนิ้วมือแฝงต่างก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ